ปัจจุบันนี้โดนสามีนอกใจ

ก็สวย คือคนก็มองประเด็นไปว่าเป็นเป็นเอ่อ

ปณิตา ปณิตานี่คือหนิง ปณิตา
นิตานี่หนิงแล้วภรรยาคุณชื่ออะไร
ด้วยเหรอ เขา ด้วยเหรอเขาเรียกกันถูกไหมเนี่ย

แล้วก็นอนกอดเงินกอดทองอยู่ที่บ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเมียผมทำงาน
หนักหนักเลี้ยงสามีเออใช่

ตอบกันแมน อ้าวโอเค

ที่คุณหนิงได้ไง ที่มาตกที่คุณหนิงเพราะว่ามันมีอีกเพจหนึ่ง

เห็นไหมครับข้างหลังเนี่ยกล้องให้ดูเนี่ย นี่เป็นเพจ

แฉนางร้ายปอปากปลาร้าตัวจริงคือใคร
คือเขาก็เอาเรื่องนี้มาขยายความอีกทีหนึ่ง
ว่าดาราคนนี้เป็นใครอะไรยังไงแล้วก็จะบอกปากปลาร้า
แต่ข่าวที่เขียนลงมาเนี่ยมันชี้ไปทาง คุณห นิง คุณห นิง
คุณหนิงแกก็เลยเดือดนะฮะเพราะว่าเนี่ยก็เลยมีข่าวออกมานะครับว่า
คุณหนิงเนี่ยเดือดจัดนะฮะหลังจากมีข่าวเมาส์นางร้ายปอปาปากปากปลาร้า
ผัวมีกิ๊กพร้อมข้อมูลเมาส์ละเอียดยิบนะฮะงานนี้เนี่ยคุณหนิงก็ตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
จริงนะฮะหนิงปณิตานี่ปี๊ดจัดนะฮะเพราะว่าในข่าวเพจในดังข่าวเพจดังเนี่ยฮะ
แฉนางมะปะปะปะปะละว่าจริงแล้วเนี่ยเป็นดาราคนไหนใช่หลังมีข่าวผัวแอบซุกกิ๊กนะฮะ
สาวหนิงถึงก็เดือดนะครับเข้าไปคอมเมนต์นะครับว่าถ้าจะเขียนกันขนาดนี้เนี่ย
คงไม่ต้องเดากันแล้วมั้งเอาเรื่องปลอมมาเขียนให้คนมาวิภาควิจารณ์กันสนุกปากแบบนี้
ส่วนตัวมักจะบอกกับทุกคนที่วิจารณ์ถึงตัวเองว่าถ้าทำกันแบบสุภาพก็รับได้
ถ้าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงไม่เข้าใจจุดประสงค์ของผู้ที่ทำเพจนี้
ให้เวลาถึงพรุ่งนี้นะถ้ายังไม่ทำการแก้ไขหรือลบทิ้งก็ขออนุญาตดำเนินคดีตามกฎหมาย
บังเอิญเป็นคนชัดเจนใครดีมาดีตอบและไม่เคยทำร้ายใครก่อน
งานนี้สาวหนิงเนี่ยไม่ได้ฉะแค่เพจดังอย่างเดียวที่มาเขียนข่าวนี้นะครับ
แต่ว่าตามไปตอบทุกคอมเมนต์เลยที่พาดพิงด้วย

ใช่เนี่ยสามีของนางเนี่ยนะไปมีกิ๊กเป็นขาว
มันร้ายมันเอาจริง คือคือบางทีเนี่ยผมว่านะ ยังไงดีอะคือสมัยนี้มันอาจจะต่างต่างจากสมัย

นี่เห็นไหมนี่ปากไม่โอจริงแหละ
ขี้ข่มว่าตัวเองค่ะอีอิหนิงเข้าไปตอบ
นี่เห็นไหมฮะ จ้า บอกจะ เหรอคะ เออ แล้วก็ตอบว่า จ้า อืม นี่นะฮะ เออ เหรอคะเห รอคะแล้วคนนี้ก็จ้า แล้วก็ก็ดีค่ะ อุ้ยเป็นต่อแน่เลยเลยก็เป็นอะไรเนี่ย จ้าแค่เนี้ย
อย่างฝั่งนี้ พอบอกร้ายทั้งในจอและนอกจอนี่รู้ แค่ดื่มน้ำหวานนั่งมอง
เลยนะคะหนิงก็ไปตอบเลยบอกค่ะนอกจอร้ายมาก
ด้วยค่ะกับคนที่ร้ายมา เอ อ นั่นไงนะครับ ชึง แล้วก็มีคนมา ชมด้วยอุ้ยชอบค่ะคุณหนิง
แต่ตอนนี้คุณจินเองก็อยู่อเมริกานะครับ
แต่ว่าได้ยินข่าวแล้วก็เตรียมที่จะฟ้องเหมือนกัน

หนึ่งเนี่ยมันดีอย่างนะเป็นบรรทัศน์

มาเขียนแบบให้เสีย เอามันเอามันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

คนที่โดนพาดพิงเราอาจจะไม่รู้สึกอะไร

ให้เงินเด็กห้าร้อยบาท

ก็ยังแอบไปซื้อคอนโดให้นักศึกษา
จ้างเด็กมาเต้นแก้ผ้าโชว์ให้ห้าร้อยบาท

พ่อให้มันห้าร้อยบาทเท่านั้นเหรอ

คือจริงถ้าเกิดเรามองเป็นเรื่องตลกมันตลกนะ

พอมันขึ้นมาโดนสมองที่มันทนไม่ไหวขึ้นมาเนี่ย
มันแบบเอออย่าไปใส่ใจ เข้าใจแต่อันนี้แล้วแต่บางคน
อันนี้แล้วแต่คนแต่สำหรับผมเองผมอาจจะเจออะไรมาเยอะไง
เขาโดนรถชงรถชนมาอย่างนี้เรื่องนี้ธรรมดา
ผมโดนเยอะจริงนะรถมีนงรถมีนิมาแบบ

อ้วนร้อยเมียโดนแบบโดนมาสารพัดสารเพจนแบบผมแข็งแกร่งมาก
อยากจะด่าอะไรด่าเลยอยากจะแบบโอ๊ยอะไรยังไง

คุณเดินมาเอาปืนยิงเปรี้ยงเข้าแสกหน้า
คนไปเลยดีกว่า คือคือแทนที่จะ
เหมือนกับฆ่าเราเลยใช่ไหมที่เขียนแบบนี้ เขียนเหมือนฆ่าเราอะ
เหมือนกับจะให้ครอบครัวเขาแตกแยกอะไรอย่างนี้
ทำไมล่าสุดหนิงเขาโพสต์ข้อความอะไรอีกอะ

ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจไปเม้นเรื่องวันที่

ผมอยากรู้ว่าเนี่ยหนิงปณิตาหรือหญิงไก่

นี่นี่ กองเขาไงกองอีพริก ยกมือสวัสดี
เขาบอกว่าเขายอมรับได้นะเขียนถึงเนี่ย
แต่เขียนได้แต่ได้ไม่ว่ากันที่แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เข้ามาด่า
ขนาดที่แบบว่าด่าแรงเพื่อสร้างกระแส

แต่ถ้ามองอีกในหนึ่งก็หญิงไก่เด็กมันเอาเงินของฉันไปจริงค่ะฉันสาบาน
ได้ค่ะไปสาบาน นี่ หนิงบอกว่าทุกเมนที่ตำหนิมานั้นเขาจะนำไปพิจารณาหมายถึงว่า
ที่ตำหนิมาด้วยถ้อยคำที่มีมารยาทไม่มีคติจะนำไปพิจารณาตัวเองทุกครั้งไม่เคยโกรธแต่ที่ว่าแรงนั้นก็ยอมรับค่ะเพราะว่าหนิงเป็นคนชัดเจน